เลื้อยเข้าไปในบ้านก็เดือดร้อนสิครับทั้งเจ้าของบ้าน
แล้วก็ต้องไปบอกกับเจ้าหน้าที่กู้ภัยให้มาช่วยจับงูตัวนี้หน่อย
เพราะฉะนั้นไปดูภาพบรรยากาศโดยรวมของการจับงูตัวนี้ฮะ
ไม่ชัดใช่ไหมดูกันให้

ที่ไม่ชัดนี่คืองูเหรอครับ
ดูดีจ้องดีคุณ จะเห็นครับ ค่ะ

นี่นี่เจ้าหน้าที่กู้ภัยเขาก้มเงย
กำลังจับเจ้างูตัวนี้อยู่นะครับเพราะมันเลื้อยเข้ามาหลบซ่อน
อยู่ภายในบ้านของคุณพี่เขานะครับ
งูที่มันเลื้อยเข้ามาอันตรายนะ

โอ้โหแล้วมาที่สุโขทัยนี่ใช้เวลาสามชั่วโมงได้ไหม

โถเอ้ยก็คุณบอกงูสิงมาสุโขทัย
เออนึกว่าแบบมาจาก มาไกลเนอะตรงหอบผ้าหอบผ่อน

งูสิงงูสิง ไม่ใช่ งูสิง บุรีมัน งูมีพิษใช่ไหม
มาอยู่ที่นี่ที่สุโขทัยนะครับคุณผู้ชมครับ
พอจับออกมาได้ปั๊บก็ดูความยาวของมันหน่อย
อยู่ที่ประมาณสัก หนึ่งจุดห้า เมตร
โอ้โหท่าทางดุร้ายเลยแหละจะบอกให้
กว่าจะจับได้ก็ใช้เวลาพันละวันอยู่พอสมควรเลยทีเดียว
จับป๊าบเขาก็เอาใส่กระสอบไป
นี่คือช่วงเวลาที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยนั้นเดินทางเข้าไปในบ้าน
แล้วก็เสาะแสวงหามันอยู่คืองูคุณผู้ชมครับ
เวลามันเลื้อยเข้าไปในบ้านมันไม่ได้มานอนอยู่กลางบ้าน
สบายใจให้จับถูกต้องมันจะไปหลบซ่อนอยู่ตามซอกนั้นซอกนี้
ยิ่งคนเยอะมันก็กลัวเหมือนกัน มันก็จะไปหลบอยู่ในมุมของมัน ใช่ ค่ะ
แล้วทีนี้ยิ่งมันอยู่ในมุมที่หลืบลึกนี่นะ
มันจะยิ่งดุร้ายเพราะว่ามันเหมือนกับว่ามันอยู่ในจุดสุดท้ายของมันแล้ว
ลอดภัยแล้ว ใช่แล้วล่ะครับนั่นแหละพอ
แบบนี้ปั๊บเจ้าหน้าที่ก็ต้องใช้กันสักหลายคนหน่อย สองสาม คน
ช่วยกันจับจับมาได้ก็เอาใส่กระสอบอย่างที่ผมบอก
แล้วก็เตรียมไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ
พองูมาอาจจะให้โชคให้ลาบกับเขาก็ได้
ก็ต้องไปดูนี่เลย บ้านเลขที่สวยจริง
เยี่ยมเลยชัดเจนมากเลยนะ
ชัดเจนว่าจับงูได้แล้ว
งูได้แล้วก็ปล่อยคืนสู่ธรรมชาติแล้ว
แต่ว่ากว่าจะจับได้ก็ยากลำบากเหมือนกันนะ
เห็นแบบกู้ภัยเขาก็หาหา
คือทำไมงูมันถึงต้องไปหลบตามซอกอะค่ะ
เพราะว่างูมันกลัวแล้วมันก็ต้องหาบ้าน
คืองูมันชอบอยู่ในซอกในหลืบไง
อยู่ในรูใช่ไหม ทำไมคุณรู้เรื่องงูอะ ใช่ ผมเคยอยู่กับงู ไม่ มันเป็นพฤติกรรมของมัน อ๋อจำได้แล้วคุณชนะเคยไปสถานสวภา
อ๋อไปรีดเซรุมออก เอาพิษออกมา

ออกแล้วแต่ผู้ชายนะเขาก็พูดกันไง ว่า
ผู้ชายทำไมเจ้าชู้มันก็เหมือนงูที่ไม่มีพิษ
จะพ่นพิษคุณผู้หญิงเขาก็บอกว่าลองดูสิเดี๋ยวจะตีให้หัวแตกเลย
ตีงู ตีหัวคนนี่แหละ แหม แต่อย่างที่บอกช่วงนี้งูมันเยอะจริง ไม่กล้าเลย
ก็สอดส่องดูแลกันให้ดีแล้วกันนะคะสำหรับใครที่อยู่บ้านนะ
จะเข้าห้องน่งห้องน้ำเดินไปไหนมีสัตว์เลี้ยงมีเด็กก็ดูแลอย่างใกล้ชิด
จำได้ไหม พูดเลยยัง หวาดเสียวอยู่เลยอะไร ยังไงยังไง
มีอยู่ยุคนึงสมัยหนึ่งคืองูมันโผล่มาจากคอหาร จำได้
แล้วที่มันฉก เดี๋ยวนะคุณยุคนั้นอะดิฉันไม่เข้าใจว่าทำไมงู
แบบนั้นบ่อยมาก หลายตัวมันเหมือนมันนัดกันอะ
เหมือนมันคุยกันว่าเฮ้ยเราจะหาที่ใหม่เราจะขึ้นมาจากรูนี้ดีไหม
โผล่พวดขึ้นมา แล้วมันไปฉกเข้า เป็นเทรนด์อะไรอย่างงี้
ผมสงสารเขามากเลย แต่ตอนนี้

สงสารตัวคุณเองก่อนดีกว่านะคะ